ต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องร้อนของสังคมที่หลายคนบอกว่าเราต้องกลับมาตั้งคำถามกันไหม
ผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองในเรื่องของกัญชาเสรีเนี่ย
หลังจากที่หลายคนเห็นภาพข่าวกันไปแล้ว
ที่มันมีเด็กอายุเก้าขวบสิบขวบ
นั่งพีกัญชากันอยู่ริมหาดพัทยาแบบนี้คุณผู้ชม

คนที่ผลักดันกัญชาเสรีคือพักภูมิใจไทย
นักข่าวก็เลยไปถามท่านอนุทินในฐานะหัวหน้าพัก
แล้วก็รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข

นายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
หัวหน้าพักภูมิใจไทยเมื่อวานนี้ลงใต้นะ
เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสอสอ

ในฐานะที่นายอนุทินเป็นคนผลักดันกัญชาเสรี
ท่านได้เห็นภาพเด็กอายุเก้าแล้วก็สิบขวบ
พีกัญชาริมชายหาดพัทยาแล้วหรือเปล่า

นายอนุทินตอบว่าเรื่องเด็กเร่ร่อนเนี่ย
ก็ต้องให้กระทรวงการพัฒนาสังคม
แล้วก็ความมั่นคงของมนุษย์ดูแลไป
เพราะไม่ใช่แค่สูบกัญชาอย่างเดียว
ยังมีเด็กเร่ร่อนอีกหลายคน
ดมกาวกินเหล้าแล้วก็เสพยาเสพติดในประเภทอื่น

ส่วนใหญ่เป็นเด็กเร่ร่อนก็ต้องไปจัดการกับเด็กกลุ่มนี้
ส่วนภาพที่ถูกเผยแพร่ออกไป
คุณอนุทินเขาเชื่อว่าเป็นการจัดฉากค่ะ
คุณอนุทินบอกว่าเด็กเก้าขวบที่ไหน
จะมีปัญญาไปซื้อบ้องกัญชา
ซื้อใบกัญชามาสูบแล้วมาแอคท่าแบบนี้
ให้คนถ่ายรูปจัดฉากกันมาทั้งนั้นแหละดู
ก็ดูออกค่ะ เด็กเก้าขวบที่ไหน
จะมีปัญญาไปซื้อบ้องกัญชา ไปซื้อ

ถ้าให้คนถ่ายรูปก็จัดฉาก

แพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก ที่พัฒนาที่กำ
เพราะฉะนั้นตอนนี้มันเป็นเรื่องของการปฏิบัติ
แต่ก็ยอมรับอย่างหนึ่งนะว่าปัจจุบันนี้ไอ้อุปกรณ์เหล่านี้มันหาง่าย
มันหาง่ายแล้วพอมันขายกันเกลื่อนกลาดราคามันก็ไม่ได้แพงมาก
มันก็อาจจะเป็นไปได้ที่เด็กเขาอาจจะมีเงินส่วนหนึ่ง
แล้วก็เอาไปซื้อมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ก็ต้องฝากบอกท่านให้ตรวจสอบให้มันละเอียดนิดนึงอะเนาะ
คือกัญชาเสรีมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียอย่างที่รู้กันนะคุณผู้ชม
แต่อย่างหนึ่งคือก็ต้องเพิ่มเติมในเรื่องของความรู้
ในเรื่องของคุณของโทษให้ประชาชนได้รับทราบกันมากขึ้นด้วยนะคะ
นักข่าวถามต่อค่ะว่าแล้วอย่างกรณีนายแพทย์บัญญัติเจตนจันทร์เนี่ย

เขาได้ออกมาตั้งคำถามถึงนายอนุทินเหมือนกัน
บอกว่าถ้าเด็กเหล่านี้เป็นลูกหลานของคุณอนุทิน
ในประเด็นกัญชาเนี่ยนะคะก็จะทำ
พักประชาธิปัตย์แล้วก็พักภูมิใจไทยแย้งกันมากขึ้นหรือเปล่า
นายอนุทินตอบว่ามีมาตรการควบคุมเท่าที่จะทำได้นะ
ถ้าสสของพรรคประชาธิปัตย์ต้องการให้ปัญหานี้หมดไป
ก็ช่วยกันผ่านร่างพรบกัญชงกัญชาสิ
ไม่ใช่มาบอกว่าจะคว่ำกฎหมายแบบนี้
โต้มาก็โต้กลับค่ะคุณผู้ชม
ในเวลาต่อมาค่ะในแพทย์บัญญัตินะคะก็

อัดคลิปลงช่องยูทูปของตัวเองเลย

โอ้โหไม่มีใครจิตใจต่ำที่จะจัดฉากสร้างข่าว
ให้เด็กมานั่งสูบกัญชาอยู่แบบนั้นหรอก
แต่ถ้าหากนายอนุทินจะคิดไปเองว่ามันเป็นการจัดฉาก

แล้วก็คิดว่าคนในประเทศคงไม่ได้คิดหรอกว่า
เรื่องนี้มันเป็นการจัดฉากเหมือนที่คุณอนุทินคิด
เพราะว่าในปัจจุบันไม่ได้มีข่าวแค่เด็กสูบกัญชานะคุณผู้ชม
ตามข่าวที่เราอ่านกันมาทั้งเนรทั้งพระที่มีเป็นข่าวกันอยู่แล้วก็มีเหมือนกัน

ประชาธิปัตย์สนับสนุนกัญชาทางการแพทย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ของนายอนุทินจริง
แต่ตอนนี้ความคิดของนายอนุทินกลับผิดเพี้ยนไป
กลายเป็นกัญชาเสรีทำให้สังคมได้รับผลกระทบจากยาเสพติดนั่นเอง
อย่างที่บอกไปตอนนี้สองพักก็มีข้อโต้แย้งกันในเรื่องของกัญชาเสรีนี่แหละ
อาจจะต้องมีการเอากลับมาถกเถียงกันใหม่
ว่าแก้ไขข้อกฎหมายอะไรบางอย่างหรือเปล่า

จัดการนะก่อนที่สังคมมันจะวุ่นวายไปมากกว่านี้กับเรื่องของกัญชานะครับ